คุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาคดียิงคนตาย
แล้วก็หนีไปนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
หนีไปเนี่ยนึกว่าจะไม่มีใครตามเจอ สุดท้ายตำรวจตามไปเจอนะครับดูนะฮะตอนจับกลุ่มตัวเป็นยังไงครับ
จังหวะนี่ตำรวจรออยู่แล้วนะฮะ

ตัวนี้หน้าตาตื่นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ ตำรวจก็ถามว่าใช่ยุทธไหม
นายชัยยุทธ์แท่นทองนะครับอายุหกสิบเอ็ดปีหรือว่าบังยุทธ์นะครับ
ตำรวจกองปราบรามก็ไปซุ่มรออยู่นะฮะเดินผ่านรถเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าถึงตัวเลย
นี่เป็นพื้นที่ซอยห้าถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
บังยุทธ์ก็ให้จับกลุ่มแต่โดยดีนะครับไม่ได้ขัดขืนอะไรนะฮะ
พอบอกว่าใช่ยุทธไหมก็บอกว่าใช่นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็อ่านหมายจับให้ฟังนะครับ
เพราะว่ามีหมายจับนะฮะเป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับของศาลในคดีฆ่าผู้อื่นนะครับ
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับ
ยุทธ์ก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะฮะแล้วก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้ว
ว่ามาจากเรื่องอะไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยก่อเหตุเอาไว้
ตำรวจก็เค้นถามนะครับเรื่องของปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ

บังยุทธ์บอกว่าซ่อนเอาไว้ที่ใต้หลังคาบ้าน
นี่ฮะเป็นบ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สี่บ้านคูขุด
ตำบลครูขุดอำเภอสถิงพระนี่นะครับ
ตำรวจก็ไปตรวจค้นนะครับเจอจริงนะฮะปืนเก้ามอมอนะครับ
มีทะเบียนนะฮะ มีทะเบียนชื่อของผู้ต้องหานั่นแหละ
ก็คือนายชายุทธ์แท่นทองนะครับ อ่าก็คุมตัวนะครับ
ทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ของกลางที่ใช้ก่อเหตุนี่นะฮะ
ส่งให้สทสพสถิงพระ ดำเนินคดีต่อไป
ที่สงขลานะฮะ หนีไปอยู่แถวหาดใหญ่นะครับ
ก่อเหตุไว้ที่ตำบลครูขุดอำเภอสถิงพระ
คดีที่นายชายุทธ์หรือว่าบังยุทธ์ก่อเอาไว้เนี่ย
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
บ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านคูขุดนะครับที่หมู่สี่นะฮะ
นายชายุทธ์ใช้ปืนเก้ามม ไปแอบซุ่มยิงนายสรีมินแหล
อายุสี่สิบห้าปีจนเสียชีวิต กระสุนเข้าช่องท้องกับลำตัวหลายนัดนะครับ
แล้วก็มีคนถูกลูกหลงบาดเจ็บอีกสองคนคือ
หมุดมักโชอายุห้าสิบสี่ถูกยิงเข้าท้องแล้วก็ขา
แล้วก็นางข้อดีมัชโชอายุห้าสิบสองถูกยิงเข้าที่ขานะครับ
ตอนเกิดเหตุชาวบ้านได้ยินเสียงปืนดังเป็นสิบนัดนะครับ
ยิงจนหมดแม็กซ์แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หลายปลอก
นี่แหละครับหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะ
ตอนที่ไปคุมตัวผู้ต้องหาก็ได้ปืนมาแล้วนะครับ
ก็คือวงจรปิดนะฮะนี่ครับวันเกิดเหตุยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
บังยุทธ์เนี่ยเดินเข้ามาแอบซุ่มอยู่แถวที่รั้วบ้าน
ซึ่งบังยุทธ์วันนั้นใส่ ไฟฉายคาดศีรษะ
นี่ตำรวจก็เลยแกะรอยเลยนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเป็นหมู่บ้านแถวนี้นี่
มีไฟคาดหัวอย่างนี้ยิงเสร็จแล้วเดินออกไป

ตำรวจก็ไล่ไปจนพบว่าคนก่อเหตุคือบังยุทธ์นะครับ

เพราะว่าไม่อยู่ในบ้านในพื้นที่อำเภอสทิงพระแล้วไปอยู่บ้านญาติที่หาดใหญ่ อยู่ไกลกันสักแปดสิบกิโลเมตร ก็แกะรอยอยู่นี่ครับหกวันแล้วก็ตามจนเจอนะครับบังยุทธสารภาพ
ที่ถูกผู้ตายเนี่ยแอบขึ้นบ้านไปขโมยของหลายครั้ง
คืนนั้นก็เลยบันดาลโทษะไปแอบซุ่มยิงเขา
ตอนที่ยืนอยู่ที่หน้าบ้านญาติ ทีนี้ก็มีคนอื่นเขาถูกลูกหลงบาด
เจ็บไปอีกสองคน แล้วก็หนีมาสุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะครับ ค่ะ
หนีไม่พ้นจริงนะคะคิดว่าจะรอดเหรอคะ
เขาชอบขึ้นบ้านไปขโมยของ แต่ก็จำนวนด้วยหลักฐานก็รับสารภาพไปสำหรับบังยุทธ